สาวคนนี้ห้าสิบสามก็ยังสวยเหมือนกันนะคะมากันที่เรื่องความสวยความงามกันต่อเลยสำหรับพี่ก้อยสิรินุชคุณผู้ชมจำกันได้หรือเปล่า อันเนี้ยหน้าเก่า ให้ดูภาพหน้าเก่าเราจำกันได้อยู่แล้วมีหลากหลายบทบาทแต่ถ้าคุณผู้ชมเข้าไปส่องใน ไอ จี ของพี่ก้อยสิรินุชนะต้องร้องว้าวแน่นอนกับความสวยเป๊ะที่ดูเอืมค่ะ ด็ก
ไปมากเด็กลงไปเป็นสิบปีอะคุณผู้ชมแล้วงานนี้ไม่ต้องเดาไม่ต้องถามค่ะพี่ก้อยบอกเองว่าสวยด้วยแพทย์นะคะแต่ชาวเน็ตก็ยังสงสัยว่าเฮ้ยสวยขนาดนี้ไปทำอะไรมาบ้าง
งานนี้พี่ก้อยตอบแบบไม่มีกั๊กค่ะบอกหมดเปลือกเลยว่าไปแก้ปัญหาชั้นตาหลบใน
ผ่าตัดยกคิ้วและตัดถุงใต้ตายังไม่หมดนะคะ
จมูกนี่พุ่งโดยไม่ต้องพึ่งมีดนะคะพี่ก้อยบอกกับ
บันเทิงไทยรัฐว่าแค่ใช้วิธีร้อยไหมที่จมูกเดี๋ยวนี้เขามีหลายเทคนิคนะ
พร้อมกับบอกว่าเป็นผู้หญิงอย่าหยุดสวยเด็ดขาด
แต่ว่าก็ต้องเอาให้พอเหมาะพอดีกับตัวเรา
และไม่ต้องทำเยอะจนเครียดเกินไปนะคะ
มองแบบผ่านเหมือนพี่กิ๊กซัวจนีสมัยสาวเหมือนกัน
สวยเลย ทำแล้วดูดีขึ้นอยู่ในวงการบันเทิงนะคะ

ใช่ค่ะคุณผู้ชมผู้หญิงอย่าหยุดสวยแล้วกันนะคะ